เหมือนโชคดีแต่กำบังยังไงไม่รู้
ซื้อเลขท้ายสองตัวมาแปดห้า
ซื้อมาสามใบแต่แบ่งแยกซื้อ
ใบเดี่ยวหนึ่งใบใบชุดอีกสองใบ
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ค่ะไปเยี่ยมญาติที่เรือนจำกลางอุดรนะคะ
ทำลอตเตอรี่หล่นหายคุณผู้ชม
ใบชุดสองใบไปหล่นหายหายไปตอนไหนก็ไม่รู้
เหลืออยู่ใบเดียวติดกระเป๋าค่ะ
ก็เลยต้องรีบมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน

ก็เห็นหญิงสูงวัยคนหนึ่งก้มเก็บลอตเตอรี่อยู่
แต่ไม่ได้เอาไปให้ผู้คุมเรือนจำหรือเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
ผู้หญิงคนนี้ก็คือนางสาวแววตาจันแจ่ม

ลอตเตอรี่เธอบอกว่าเธอซื้อไว้สามใบใช่ไหม

ซึ่งทั้งสามใบมันถูกเลขท้ายสองตัวไงคุณแปดห้า

เท่ากับที่หายไปนะสี่พัน

จะเอาไปขอดูกล้องวงจรปิดจากที่เรือนจำ ครับ

รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง ก็หล่นหล่นข้างๆแล้วก็มีป้าข้างๆเขา เขาก็เขาก็หยิบขึ้นมาป้าข้างๆข้างๆเขาบอกเขาก็บอกพูดบอกว่าลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ใครไม่รู้ รางวัลที่สอง

บอกได้ยินหมดเลย

จำหน้าเขาไม่ได้ ว่าคนอื่นอะที่

ใช่ ของตัวเอง

เอาไปดูกล้องวงจรปิดจากเรือนจำแล้ว

เวลาเราซื้อมาเราก็เก็บไว้ให้ดีด้วย